กลับมาตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีที่เทศกาลงานไหมนาโพ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีคู่อริสองกลุ่มเนี่ยนะคะไม่ถูกกันมาไล่ยิงกัน
เหตุการณ์นี้ทำให้ หญิงสาววัยสิบหกปีเสียชีวิต
แล้วหญิงสาวผู้นี้ก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านในการประกวดนางงามผ้าไหมด้วย
ก็เสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดนะคะตำรวจก็สามารถจับตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็นำตัวนี่แหละมาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเร่งขยายผล
จับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปเนี่ยแหละค่ะกรณีนางสาวปอยอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นมสี่ซึ่งได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าประกวดธิดาไหม
งานเทศกาลไหมของอำเภอนาโพที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ถูกวัยรุ่นต่างหมู่บ้านยิงใส่
ระหว่างที่เธอเนี่ยนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนออกมาจากงานเทศกาลไหมนาโพ
เพื่อที่จะกลับบ้านเธอถูกยิงเข้าที่บริเวณหลังนะคะ
กระสุนเนี่ยทะลุหน้าอกซ้ายเหตุเกิดช่วงทางแยกเข้าหมู่บ้านโคกเมฆ
ตำบลบ้านคูอำเภอนาโพมีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ
ที่บ้านพักในอำเภอดอนกอกที่อำเภอนาโพ
ที่ตำบลดอนเกาะเนี่ยแหละค่ะ
ผู้เป็นแม่เนี่ยนางสายฝนแทนไทยสงฆ์
ร้องไห้แทบขาดใจ ต่อหน้าโรงศพของลูกสาวเลยค่ะ
เธอเล่าว่าตอนแรกเนี่ยน้องปอยจะไม่ไปงานนะคะ
จะไม่ไปเที่ยวงานผ้าไหมนาโพอยู่แล้ว
แต่ว่าอยากไปให้กำลังใจเพื่อนค่ะ
เพื่อนที่ขึ้นประกวดนางฟ้าจำแรง
ทีนี้พอทราบว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตนะคะช็อกมาก
ลูกสาวเป็นเด็กดีลูกสาวตั้งใจเรียน

ซึ่งลูกสาวเป็นตัวแทนของตำบลดอนกอกด้วย
ที่จะขึ้นประกวดนางงามผ้าไหมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

เบื้องต้นสอบสวนทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เขารวมตัวกันขี่รถจักรยานยนต์ประมาณสามสิบคัน

ขี่เนี่ยค่ะไปตามถนนสายบ้านบงที่อำเภอนาโพ
เชื่อมต่อกับอำเภอหนองสองห้องที่ขอนแก่น
ทีนี้ไปเจอกลุ่มนักเรียนชายหญิง
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาประมาณสิบคน
เนี่ยค่ะออกมาจากงานเดียวกันเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับบ้าน
แก๊งวัยรุ่นสาดกระสุนใส่เข้าไปหลายนัดค่ะ
จนถูกน้องปอยเสียชีวิตนะคะ

ภูธรที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็กำลังรวบรวม
ในการสอบสวนผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วตอนนี้ก็จับได้แล้วหนึ่งคนในคนนี้นะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำถึงสาเหตุอยู่
และเดี๋ยวจะติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยนะคะ
ที่นำรถนำขึ้นรถไปเนี่ยเพื่อที่จะนำไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานเอาผิดต่อไปค่ะ